ท่านผู้ชมครับที่อุดรธานีก็มีเหตุการณ์ระทึกนะครับ
ข้ามวันข้ามคืนแล้วเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ปีนขึ้นไปบนเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงนะฮะ

ปีนขึ้นไปตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
จนถึงตอนนี้ยังไม่ลงมาเลยนะครับ

เป็นเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงอยู่ที่ริมถนนอุดรสกลนคร
ที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ก็ต้องมาเจรจาเกลี้ยกล่อมกัน
ไม่เป็นผลนะฮะตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็พยายามมาข้ามวันข้ามคืน
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิต่างด้วยนะครับ
ผู้ชายที่ขึ้นไปแล้วไม่ยอมลงมาเนี่ยก็ปีนป่ายไปมาอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูง
พูดชื่อลูกเมียอยู่ตลอดเวลาก็สร้างความหวาดเสียวให้กับผู้พบเห็นแหละ
ทางกฟภทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ
เขาก็ทราบเรื่องเขาก็ช่วยตัดไฟให้

เพราะว่าใช้วิธีการตัดกระแสไฟฟ้าของเสาส่งต้นนี้
แต่ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการจ่ายไฟปรับระบบไฟฟ้าในพื้นที่ ให้ไม่กระทบกับชาวบ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็เอาเบาะลมมากางเอาไว้
รถกระเช้าที่เอามาพยายามจะขึ้นไปก็ขึ้นไม่ถึง
เพราะว่ารถกระเช้าสูงแค่สามสิบห้าเมตร
เสาส่งเนี่ยแปดสิบเมตรแล้วขึ้นไปถึงข้างบนไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ขึ้นไปตัวเปล่าเลยปีนขึ้นไปเรื่อยนะครับ
จนกระทั่งตำรวจเนี่ย ทราบชื่อแล้วก็ตามไปเจอภรรยานะครับ
ภรรยาเนี่ยอายุสามสิบห้าปีอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
มีลูกกับคนที่ปีนขึ้นไปสองคนเป็นลูกแฝดอายุสิบเอ็ดปี
ก็ต้องไปตามตัวมามาช่วยเจรจาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุดร
แต่เขาเป็นคนสกลนครภรรยาบอกว่าผู้ที่ปีนขึ้นไปชื่อนายเฉลิมชัยนะครับ
อายุสามสิบหกปีสามีสามีมีอาการทางจิตประสาทสืบเนื่องมาจากการเสพยาบ้า
แล้วติดยาบ้าตอนไหนรู้ไหมตอนทำอาชีพขับรถบรรทุกสิบล้อ
เนี่ยที่มาอุดรเนี่ยคือจะมาหางานทำนะครับอ่า
บอกลูกกับเมียว่าจะขี่จักรยานยนต์มาหางานทำที่ตัวเมืองอุดรธานี
รู้ข่าวอีกทีก็คือตำรวจแจ้งมาว่าปีนขึ้นไปบนเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงนี่แหละ
ก็เกลี้ยกล่อมตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้จนถึงขณะนี้ยังไม่เป็นผลนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามใช้หลายวิธีบอกว่าให้มาเอาอาหารเอาน้ำ
นายเฉลิมชัยก็ไม่ยอมบอกให้แขวนเอาไว้เดี๋ยวจะปีนลงมาแล้วก็มาเอาเอง
พอเอาเสร็จก็ปีนกลับขึ้นไปอีก
ภรรยากับลูกมาถึงเจ้าหน้าที่ก็พยายามให้ช่วยช่วยพูดช่วยเกลี้ยกล่อม

นายเฉลิมชัยต่อรองขอน้ำดื่มกับอาหารนะแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปให้หมดไปให้ใครอยู่บอกว่ากลัวถูกอำรวจจับเจ้าหน้าที่เขาก็ออกไปแค่บางส่วนแต่น้ำดื่มกับอาหารเขาก็ไม่ได้เอาขึ้นไปให้นะครับเพราะว่าพอเอาไปให้ปุ๊บพอจะเข้าไปเขาก็ปีนขึ้นเหมือนจะลงมาปีนขึ้นอยู่อย่างเนี้ยแล้วลูกเมียทำไงลูกเมี
หน่อย สงสัยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกต้องไปโรงเรียนหรือเมียต้องทำงาน เพราะเมียบอกว่าปีนอย่างเงี้ยบ่อย ปีนมาหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวความคืบหน้าล่าสุดเราตามให้นะครับเอาเป็นว่าณขณะนี้เขายังไม่ยอมลงมานะฮะ ก็อยู่รอไม่ไหวเพราะไม่ลงมาสักที ค่ะ